ที่จังหวัดประจวบคิริขันในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงเขาก็เป็นผู้หญิงหน้าตาดีนั่งรอคุณหมอเรียก
เขาก็นั่งอยู่ตรงข้ามห้องน้ำชายเลย
แล้วก็เห็นผู้ชายคนนึงยืนอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองอยู่ในห้องน้ำชายในโรงพยาบาล
คนก็เดินผ่านไปผ่านมากลางวันแสกเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

ก็คือแอบทำอยู่แต่ว่าจะคอยโผล่หน้ามาดูผู้หญิงข้างนอก

แล้วผู้หญิงที่เขานั่งตรงกับห้องน้ำเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานไง
ผู้ชายคนนี้รูปร่างท้วมใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขายาว

แล้วก็สำเร็จความไคร้ด้วยตัวเองแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบเกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ว่าเออมันถามว่ามันน่ากลัวไหมมันน่ากลัวนะ
ไม่รู้ว่าอีกหน่อยจะเกิดเหตุร้ายอะไรในโรงพยาบาลหรือเปล่า
คนมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ในโรงพยาบาลคนก็กังวลความปลอดภัยของพยาบาล

ใช่ครับเจ้าของคลิปนี้เขาเป็นหญิงสาวหน้าตาดี

ก็นั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเชื่อว่าผู้ชายคนนี้อาจจะมองเธอก็ได้
เพื่อนำไปสำเร็จความไคร้นะฮะเธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เธอไปโรงพยาบาลกับเพื่อนอีกคนนึงนั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าห้องน้ำชายพอดี
รอเจ้าหน้าที่เรียกตามคิวนะผู้ก่อเหตุก็ทำแบบนี้ครับ
เธอก็ใช้มือถือถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลติดต่อมายังเจ้าของคลิปแล้ว
บอกว่าผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดคือที่มาหาหมอเนี่ยมาทำฟัน
แต่มีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวทต้องเป็นผู้ป่วยจิตเวทที่ต้องบำบัดความต้องการทางเพศ
เพราะฉะนั้นต้องกินยาเป็นประจำก็แจ้งไปทางญาติแล้วว่า
คุณต้องดูแลญาติคุณนะ ปล่อยมาอย่างนี้ไม่ได้ใช่
ขาดยาหรือเปล่าอะไรยังไงก็ไม่รู้ แต่เชื่อว่าตอนนี้ญาติคงรู้แล้วล่ะ นะคะ
เพราะว่าคลิปนี้คงโด่งดังไปทั่วแล้ว ใช่ค่ะ